มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะครับกลางดึกคืนที่ผ่านมา
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งเป็นลานของที่จอดรถ ค่ะ
มีนักศึกษาสามคนนะครับผู้ชายนะครับ
เขาก็ไปจอดจักรยานยนต์แล้วไปขวางทางรถของชาวบ้านแถวนั้นเขา
ที่เขายืนอยู่สุดท้ายเนี่ยเถียงกันไปเถียงกันมาด่ากันไปด่ากันมา
นี่วิ่งไล่ตามไปยิงต่อหน้ารถสายตรวจเลยเหรอคะ

ตำรวจสายตรวจสพขุนทะเลที่สุราธานีนะครับ
ตอนนั้นออกกวดขันสถานบันเทิงให้ปิดตามเวลา
เวลาในกล้องวงจรปิดก็คือเที่ยงคืนสิบนาทีนี่เห็นไหมฮะ

ปรากฏไปเจอแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะวิวาดกันแล้วก็มีคนถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ

ผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสวมเสื้อยืดสีขาวนะครับ

จะเห็นว่ากำลังยืนคุยกับเพื่อนอยู่ตรงรถกระบะ
คันนี้นะฮะที่เราจิ้มลูกศรเอาไว้นะครับ

จากนั้นเนี่ยก็ไปโบกรถ แถวข้างหน้า ตรงจุดที่เป็นทางออกลานจอดรถ
แล้วท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่านี่มีทั้งรถสายตรวจมาแล้วก็มี
นักศึกษาชายสามคนก็ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันซ้อนสาม
ขี่ออกมาพอดีแล้วมันไปขวางทางหน้ารถกระบะฮะ
นี่เห็นไหมปียพงศ์ปียพงศ์โบกอยู่กระบะจะออก
แล้วจักรยานยนต์มาขวางหน้ารถพอดี เออ ก็ให้เลื่อนได้ไหมล่ะ นี่ไงปิยพงศ์เขาก็เลยเดิน
อ้าววิ่งหนีไปแล้ว
นี่รถสายตรวจมาพอดี เออนี่เห็นไหมฮะ ยิงต่อหน้าต่อตาตำรวจเลยนะครับทุกผู้ชมครับ เอาวิ่งหนีไปแล้ว
ที่เปิดไซเรนมาเลยนะฮะขับรถมาพอดีนะฮะ
นี่ส่วนปียพงศ์นี่ก็หลังจากยิงเขาแล้วก็พยายามวิ่งหนีนะครับ
สุดท้ายไม่รู้ยังไงคงจะรู้ว่าไปไม่รอดหรือเปล่า

ก็เลยหยุดแล้วก็ยอมให้จับกลุ่มแต่โดยดี
เดินย้อนกลับมาแล้วไปมอบตัวดีกว่า ไปก็ไม่รอด

เขาก็เลยกลับมามอบตัวนะครับตำรวจก็เลยคุมตัวไว้ได้
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับเป็นเหตุการณ์ก่อนที่
นักศึกษาชายสามคนจะถูกยิง จะเห็นว่าปียพงศ์คนก่อเหตุ
ยืนอยู่ตรงรถกระบะ คุยกับเพื่อนอยู่
แต่จังหวะตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นช่วงที่ทะเลาะมีปากเสียงกับ
นักศึกษาสามคนนะฮะ คือเขาคุยกับเพื่อนสักพักนึงเขาก็เดินออก
หน้าลานจอดรถเพื่อจะไปโบกรถให้เพื่อน แต่มีจักรยานยนต์ของ
วัยรุ่นสามคนเนี่ยขี่มาขวางหน้ารถกระบะเพื่อนเขา แล้วปียพงศ์กำลัง
โบกรถอยู่ก็เลยแบบ โกรธ พยายามเรียกพยายามบอกเนี่ยไม่รู้บอก
กันยังไงนะเห็นไหมฮะ ก็เลยนี่เถียงกัน อะไรใส่กันปียพงษ์ชัก
ปืนขึ้นมาไล่ยิงเขาเลย โอ้นี่มันหาปืนพกติดตัวกันง่ายๆอย่างนี้เหรอ นึก อืม
จะยิงก็ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอท่านผู้ชมครับตัวของนายปียพงศ์ผู้
ก่อเหตุเนี่ยถูกจับกลุ่มในสภาพเมาเลยนะฮะ ชื่อจริงคือนี่ปียพงศ์
ปานแป้นอายุสามสิบเอ็ดปี แต่ตานี่ปรือเลยเห็นไหม อ่า ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็น
ปืนพกจุดสี่ห้านะครับนี่ถูกคุมตัวมาโรงพักแล้ว ที่สพขุนทะเล
ส่วนคนเจ็บนะครับนักศึกษาสามคน มีสิทธิกร อายุสิบเก้าปีนะฮะ สิทธิ
กรชื่อเล่นชื่อภูนะครับสิทธิกรเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าแขนหนึ่งนัด
ได้รับบาดเจ็บนะครับเป็นนักศึกษาอยู่ในพื้นที่สุราชธานีเนี่ย
อีกคนนึงนะครับก็คือธนาคิมชื่อเล่นชื่อคิมนะครับคิม
อายุสิบเก้าปี คิมนี่สาหัสนะฮะ เพราะกระสุนที่ถูกยิงเข้าไป
เนี่ยกระสุนเข้าคางเข้าไหล่เข้าท้องเข้าสะโพกนะครับ และอีก
คนหนึ่งก็คือกิติพงศ์ชื่อเล่นชื่อคิงส์อายุสิบเก้าปีนี่ก็เจ็บเหมือน
กัน คิงเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าแขนซ้ายเข้าขาแล้วก็เข้าท้อง
คนนี้ก็สาหัสสาหัสสองนะฮะเจ็บทั้งสามคนแต่สาหัสสองมีคลิปเป็น
กล้องวงจรปิดที่บ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ ห่าง
จากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร เที่ยงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับจะเห็น
รถกระบะสายตรวจของตำรวจนะฮะเห็นไซเลนเนี่ยฮะ ขับผ่านหน้าบ้าน
หลังนี้ไป หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นเนี่ยแปดเก้านัด
นะฮะ คนที่บ้านก็ตกใจแล้วมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแล้วปิยพงศ์
ยิงไปแปดเก้านัดอะ จะไม่สาหัสสองคนได้ยังไง นี่ดูสิฮะ เราลง
พื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าว
ของเรานะครับเป็นพื้นที่
ลานจอดรถของสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง แต่เหตุการณ์ไม่เกี่ยว
ทางร้านเขานะมันไม่ได้อยู่ด้านในอะไรนะฮะมันอยู่ด้านนอกแล้ว
เป็นลานจอดรถนะครับ นี่ที่ตัวเมืองสุราชธานีนะครับ จุดลานจอด
รถเนี่ยยังมีรอยเลือดของคนเจ็บเนี่ยอยู่ที่ถนนแถวนั้นนะ
ครับ เราได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะครับบอกว่าตอน
เกิดเหตุเห็นรถสายตรวจขับผ่านหน้าบ้านไปแล้วมีเสียงปืน
ดังขึ้นติดต่อกันเนี่ยเกือบสิบนัด ก็เดินออกมาดูว่าเอ๊ะเกิด
อะไรขึ้นเห็นนักศึกษาชายสามคนถูกยิงเจ็บนอนจมกองเลือด
อยู่นะครับ ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือเขามากินเลี้ยง
ฉลองวันเกิดกันที่ร้านแห่งหนึ่งแต่ไม่ใช่ร้านที่ลานจอดรถ
นะคนละร้าน แล้วก็เนี่ยฮะ ขี่จักรยานยนต์ออกมาก็มาเจอเหตุตรง
ถูกยิงกันเนี่ยนะครับ โอ้นับไม่ทันอะ ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเลยอะ ก็กำลังเมาอยู่พอดีเรา
เที่ยงคืนกว่าผับเลิกแล้วผมก็คิดว่าเหมือนกับทุกครั้งใช่ไหม
ที่ว่าที่ว่าเขายิงกันขึ้นฟ้าก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเลยไง
ก็เป็นเด็กที่บ้านนี่แหละเป็นเด็กที่อยู่แถวนี้ไง
ไม่ได้มาจากที่อื่นเป็นเด็กที่นี่ รู้จัก เราก็จะรู้จัก
ส่วนร้านอาหารที่ทางกลุ่มคนเจ็บเขาไป ฉลองวันเกิดกันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาไปฉลองวันเกิดให้กับกิติพงศ์หรือว่าคิงนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็เจ็บสาหัสอยู่นะครับ อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามร้อยห้าสิบเมตร
ลุงของคิงบอกว่าตอนแรกเนี่ยทุกคนก็ปาร์ตี้จัดงานวันเกิดให้กับหลานชาย
เพื่อนยังถ่ายคลิปลงสตอรี่กันอยู่เลยตอนดื่มกินกัน
ก็ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งช่วงเที่ยงคืนนะ
นี่อันนี้ตอนที่ลงสตอรี่กันนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย สักช่วงเที่ยงคืนเนี่ย
หลานชายกับเพื่อนอีกสองคนนะฮะสามคนที่เจ็บเนี่ยเขาก็ขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามออกไปด้วยกัน
ไม่ได้บอกด้วยว่าจะไปไหนลุงบอกไม่ได้บอกจะไปไหนนะฮะ
รู้อีกทีก็คือแบบเอ้าไปถูกยิงบาดเจ็บซะแล้ว
ซึ่งปกติแล้วหลานชายก็คือคิงนะฮะลุงบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับคนก่อเหตุ
คือปียพงศ์มาก่อนไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนด้วย
นี่ยังแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมถึงรุนแรงถึงขั้นแบบมาไล่ยิงกันขนาดนี้
ก็คือนั่งกินจัดวันเกิดกันปกติครับก็นั่งกินกันอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่ได้ว่าจะมีเรื่องอะไรกันเลยครับไม่ได้นั่นเลยก็คือว่านั่งกินกันเฉยแล้วก็
น้องก็เหมือนกับออกไปข้างนอกกันนะครับสามคน
ไม่ไม่ได้บอกครับน้องเขาออกกันไปเองครับสามคนอยู่อยู่เขาออกกันไป
ก็น่าจะไปเที่ยวแล้วครับไม่มีเรื่องมันคือไม่มีข่าวคราวอะไรเลยครับ
ก็คือรู้อีกทีว่าก็โดนแล้วครับ
ท่านผู้ชมบอกปียพงศ์ก็ไม่ได้มอบตัวหรอก น่าจะเมาอะไปไหนไม่รอดอะ
เลยหยุดให้จับดีกว่า ดูนี่ตาปรือเลยนะฮะ
สพขุนทะเลบอกว่าจากการสอบสวนนายปียพงศ์มือยิงนะครับ
เขาสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง อ้างว่าทำไปเพราะบันดาลโทสะ

โพสต์ภาพของเขาไว้แล้วนี่ฮะอุ้ยปืนมันเยอะขนาดเนี้ย
อะไรขนาดโอ้โหทั้งปืนสั้นปืนยาว หลายกระบอกเหลือเกิน
ตอนอยู่ในร้านเหล้ากับเพื่อน
แต่เขาอยู่คนละร้านนะกับที่ทางฝั่งคนเจ็บเขาไปเลี้ยงฉลองวันเกิด
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายปียพงศ์ก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้นะครับ
คนเจ็บสามคนตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล

ล่าสุดตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ

นั่นสิค่ะก็แต่เขาบอกว่า

นี่ค่ะต้องถามไปยังตำรวจมากกว่า